อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็น่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งในครอบครัว
ลูกเขยเพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากเรื่องของยาเสพติด
บุกไปหาแม่ยายจะไปชิงลูกสาววัยห้าเดือนมา
เอาปืนไปเลยคุณผู้ชมคืออาจจะมีปากเสียงกันแม่ยายไม่ให้

อุ้มลูกห้าเดือนวิ่งหนีไปครับสุดท้ายตำรวจก็ไล่ล่า
แล้วเอาลูกไปทิ้งไว้กลางทุ่งหนาตัวเองหนีเข้าป่าละม้อไป

พาลูกออกมาซะ อุ้มลูกออกมาผมจะรับรองความปลอดภัยให้เฟิร์ส นี่ครับ
เป็นเสียงที่ตำรวจกำลังเกลี้ยกล่อมผู้ก่อเหตุ
บอยู่ในป่าละม้อกลางทุ่งนาแหละครับ
แล้วก็หลบหนีไปนะแล้วก็ทิ้งลูกน้อยห้าเดือนเอาไว้

ตำรวจก็ต้องรีบไปอุ้มน้องกลับมาส่งให้กับกู้ภัยครับ

เรื่องต้นเด็กยังคงรู้สึกเนี่ยฮะดูสิ

เด็กยังคงรู้สึกตัวครับแต่มีบาดแผลนะ
บาดแผลฉีกขาดบริเวณริมฝีปากด้านขวา
คาดว่าน่าจะเป็นคือตอนพ่อเขาอุ้มไปเนี่ย
อาจจะรั้วหนามไปเกี่ยวเข้ากับตอนที่พ่ออุ้มไป
แล้วก็ไปเกี่ยวปากน้องนะฮะเออนี่ฮะนอนอยู่แบบนี้
ก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุคือนายนิคมนามพิทักษ์อายุ ยี่สิบห้า ปี
จะพ้นโทษมาออกจากคุกมาคดียาเสพติด
แล้วก็ไปแย่งลูกสาวอายุห้าขวบห้าเดือนจากแม่ยายครับ
ในบ้านในซอยจันทร์สว่างบ้านหนองไผ่ตำบลขามใหญ่

แม่ยายทั้งอดีตภรรยาไม่ยอมให้สิก็ลูกฉันเหมือนกัน
ก็แย่งกันไปแย่งกันมานายนิคมก็โมโหฮะเอาปืนไปด้วย
ยิงปืนใส่หนึ่งนัดครับกระสุนไปโดนแม่ยายที่บริเวณชายโครงด้านด้านซ้าย
กู้ชีพก็รีบเข้าไปนำตัวส่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบล
ก่อนที่นายนิคมเนี่ยได้ลูกไปเนอะแล้วก็อุ้มลูกหนีเข้าไปในความมืดครับ
ตำรวจรับแจ้งเหตุเข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังเกิดเหตุ
แล้วก็ไล่ล่ากดดันนายนิคมนานกว่าครึ่งชั่วโมง
สุดท้ายไปพบนายนิคมเนี่ยเอาลูกทิ้งไว้กลางทุ่งนาส่วนตัวเองหลบหนีเข้าป่าไปได้
เบื้องต้นตำรวจก็สอบสวนพยานแวดล้อมเตรียมจะออกหมายจับนายนิคม
ในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนในชุมชนเมืองหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
ส่วนสาเหตุเนี่ยต้องสอบสวนก่อนต้องเรียกทั้งแม่ยายไปสอบเรียกทั้งอดีตภรรยาไปสอบว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันไปตกกับเด็กไง